มาที่เรื่องของคนที่ไปค้ำประกันเงินกู้ก่อยสอ
แล้วคนที่เอาเงินกู้ไปเนี่ยพอเรียนจบแล้วไม่ยอมจ่ายหนี้
ทำให้คนค้ำประกันเขาเดือดร้อนบ้านถูกยึดนะคะ
เป็นข้าราชการบำนานอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่
วิธีการร้องเรียนของเขาก็คือทำป้าย
แล้วก็ติดรถแบบนี้เป็นรถคันเล็ก
ขับไปทั่วเมืองเชียงใหม่เลยเป็นการร้องทุกข์เนี่ยนะคะ
เพื่อให้คนเข้ามาดูได้รับรู้เรื่องราว
และช่วยแชร์กันออกไปสิ่งที่ขอร้องมากที่สุด
อยากให้คนที่เขาไปค้ำให้ไม่ใช่ใครอื่นไกลค่ะ
ลูกเพื่อนลูกเพื่อนของตัวเองมาใช้หนี้ให้หน่อย

เป็นข้าราชการบำนานกรมส่งเสริมการเกษตรที่เชียงใหม่
โพสต์ภาพและข้อความนะคะเขียนบอกว่า
เกษียณอายุราชการแล้วนึกว่าจะสบาย
กรรมเก่าแต่ชาติปางก่อนตามมาทันแล้ว
ค้ำประกันกยศหวังให้ลูกเพื่อนเรียนจบ
แต่ตรงกันข้ามจบแล้วไม่ยอมส่งซะงั้น
ทงชัยพุ่มพวงอายุหกสิบหกปี
เล่าอันนี้เป็นการเล่าเพิ่มเติมกับทีมข่าวของเรานะคะ
บอกว่าได้ใช้รถสามล้อเครื่อง
ติดป้ายตระเวนขับไปรอบเมืองเชียงใหม่เลย
แบบนี้อยากเป็นการเรียกร้องให้ผู้กู้เงินจากกยศมาใช้หนี้ให้หน่อย
และ ให้ทางหรือกยศเข้ามาช่วยเหลืออีกทีหนึ่ง
คือคนที่เอาเงินกู้ไปช่วยรบกวนจ่ายคืน
และกรยศถ้ารับรู้เรื่องนี้แล้วก็ช่วยช่วยเหลือเพิ่มเติมด้วย
เพราะตอนนี้นะคะกยศฟ้องดำเนินคดีจนบ้านถูกคำสั่งสารยึดอยู่นะคะ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ย้อนไปที่ต้นเรื่องหน่อย
ตอนนั้นทำงานอยู่ที่สำนักส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรเขตหกเชียงใหม่
ไปเซ็นค้ำประกันให้กับลูกสาวของเพื่อนที่ทำงานอยู่หน่วยงานเดียวกันเนี่ยนะคะ
และเป็นเครือญาติกับเจ้าของหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นฉบับหนึ่ง
เห็นว่าเป็นเพื่อนกันและดูภูมิหลังแล้วก็น่าจะมีเงินใช้เนี่ยนะ
เพื่อที่จะกู้เงินกรยศก็เลยเซ็นให้
เขาบอกว่าตอนนั้นลูกสาวอยากไปเรียน
ที่มหาวิทยาลัยเอกชนแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่
แต่เมื่อคนคนนี้เรียนจบไม่ได้ชำระหนี้นะคะ
จนกระทั่งมาทราบเรื่องในภายหลัง
เนื่องจากกรยศเขาส่งหนังสือมาที่บ้าน
บอกเป็นหนังสือติดต่อให้ผู้กู้ไปไกล่เกลี่ยและจ่ายหนี้
แต่เขาก็ไม่สามารถติดตามตัวผู้กู้ได้

กรมบังคับคดีส่งหนังสือทีนี้เป็นหนังสือสำคัญเลย
หนังสือบอกจะมายึดบ้านก็เลยได้รับความเดือดร้อน
ก็เลยต้องไปยื่นเรื่องขอผ่อนผันจากสารแขวงเชียงใหม่นะคะ
แขวงเชียงใหม่มีคำสั่งให้งดการบังคับคดีชั่วคราว
พร้อมให้ชำระหนี้เดือนละกว่า หกพัน บาท
เป็นเวลา ยี่สิบ เดือนด้วยกันทั้งที่ตัวเอง
ไม่ได้ไปเรียนที่ไหนไม่ได้เป็นผู้ก่อหนี้ด้วยนะคะ
เสียงหน่อยค่ะ ผมทนไม่ไหวแล้วที่ต้องเสียเงินให้คนอื่นโดยใช้เหตุ ทั้งที่
ต้องใช้เงินเลี้ยงครอบครัวผม เดือนหนึ่งสองพันกว่าบาท ครับผมต้องทำแบบนี้ครับ

ต้นทุนแค่แปดหมื่นกว่าบาท
แต่ไม่ใช้เป็นเวลาเก้าปี
เพิ่มเป็นแสนสองกว่า
แล้วโดนกรมบังคับคดีหักเงิน
ครับแล้วกรมบังคับคดีก็ มายึดบ้าน
พร้อมหาเงินภายในใช้ทั้งหมดใช้เวลา ยี่สิบ เดือน

เดือนละหกพันสามร้อยสี่สิบสามบาท
เนี่ยเดือนละ หกพัน กว่าบาท ยี่สิบ เดือน

ได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมากนะคะ

อกจากเงินที่ต้องเอาไปจ่ายให้กับคนอื่นแล้วเนี่ย

มีค่าบ้านครอบครัวก็ต้องใช้จ่ายเนี่ยนะคะ

เครียดสะสมส่งผลกระทบต่อสุขภาพ
อายุ หกสิบหก ปีแล้วเกษียณอายุราชการแล้วนะคะ

นึกว่าจะสบายสรุปต้องมาใช้หนี้แทนคนอื่นเนี่ยนะคะ
ใครที่ดูอยู่และรู้ตัวว่า
เป็นลูกของเพื่อนท่านนี้นะคะ
ไปใช้หนี้หน่อยนะคะน่าสงสารนะคะ